คุณผู้ชมช่วงเดือนมีนาคมนี้ต้องย้ำถึงเรื่องของการออกไปใช้สิทธิ์นะ
แล้วยิ่งไม่กี่วันเนี่ยควรจะต้องรีบไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของคุณผู้ชมนะครับ
เข้าไปเลยครับเข้าไปที่ร้านค้าเจอแผงลอตเตอรี่อยู่ตรงหน้าก็เลือกเบอร์ที่ใช่
สำหรับคุณผู้ชมไปเลือกกันเลยครับว่าอยากจะเป็นเบอร์ไหนอะไรยังไง
วันเดือนมีนาเราต้องไปใช้สิทธิ์วันที่ยี่สิบสี่มีนาไม่ใช่เหรอ?
อันนั้นก็ไปเลือกตั้งแต่เนี่ยเราไปเลือกลอตเตอรี่ที่ใช่สำหรับเรา
เพื่อมีโอกาสมาเปลี่ยนอนาคตเรามันเป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชม
เราสามารถเปลี่ยนอนาคต เรา สามารถเลือกอนาคตด้วยมือของเราเองคุณอยากเลือกเบอร์ไหนคุณ เลือก เลือกหลายเบอร์ก็ได้ เฮ้ย มันดีอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยดิฉัน เพิ่งรู้ ค่ะ เอาอย่าง นั้นเหรอคะถูก ต้องเออเออ แล้วแต่ เห็นไหมสิทธิ์เราได้เยอะขนาด นี้ โอ้โห เป็นความ หวัง ดี จัง พา ไปดูหน่อยได้ไหมคะ อ้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ผมจะพาคุณผู้ชมไปใช้สิทธิ์ในการเลือกลอตเตอรี่ที่
นี่รับรองถูกจิตถูกใจหนุ่มอย่างแน่นอนเลยฮะ เริ่มงงแล้วนะ ยังไงเนี่ย
นี่ดูสิครับ ไปเลยครับอยู่ที่จังหวัดเลยครับ
รับรองว่าถ้าไปที่แผงนี้ไม่มีทางเลยไปไหนครับ
จ้า เฝ้าแผงอยู่นี่เลยไม่ไปไหน

เนี่ยไม่ได้ให้ดูความสวยใช่ไหม ให้ดูเรื่องราวของการเป็นตัวอย่างที่ดี ค่ะ
ของคนรุ่นใหม่ครับไม่ได้สวยอย่างเดียวนี่ไม่อายทำกิน อืม
มาขายลอตเตอรี่ครับสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
บอกว่าขายลอตเตอรี่แบบนี้นะมีรายได้เนี่ยงวดละ ห้าพันถึงหกพัน บาท
เดือนหนึ่งก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นสอง ประมาณนั้น
เธอคนนี้บอกเลยว่าเป็นนางฟ้าขวัญใจแผงลอตเตอรี่

ผู้สื่อข่าวไปถามครับว่านางฟ้าองค์นี้

คนนี้คือน้องอ๋อมชื่อนางสาวนาริสราชัยสิทธิ์ครับอายุยี่สิบปีเท่านั้นเองครับ
เธอเรียนอยู่นะครับเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์จังหวัดเลย

เนี่ยครับก็ถามนะครับว่าน้องอ๋อมเนี่ยแหมทำไมถึงมาขายลอตเตอรี่อยู่นี้แล้ว
เธอก็บอกว่าอ๋อเป็นคนที่ตั้งใจ

แล้วก็อยากจะมาขายลอตเตอรี่เพื่อที่จะหารายได้แบ่งเบาภาระให้กับครอบครัว

มานานแล้วเธอบอกว่าไม่ได้เพิ่งมาทำนะฮะ
มาขายลอตเตอรี่เนี่ยสิบปีแล้วนะครับ
ขายตั้งแต่ตอนอายุสิบขวบครับ

สวยแล้วก็ตันยูแล้วดีขยันด้วยนะ
ควรจะต้องรีบไปอุดหนุนเหมาแผงเลยครับ
คุณชนะเขาเป็นคนชอบแบบทำบุญกับเด็ก

อยากเห็นเด็กไทยมีการศึกษาที่

อาศัยช่วงเลิกเรียนนะครับ
ตามร้านอาหารทั่ว

บางครั้งบางเวลาถ้ามีโอกาสนะครับ
เพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัว
อีกส่วนหนึ่งก็เอาเก็บไว้ใช้ของตัวเอง
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เก็บเอาไว้

แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับ

อยากฟังเสียงน้องอ๋อมจังเลย
หน้าตาสวยขนาดนี้เสียงจะเป็นยังไงกันนะ

ช่วงเลิกเรียนก็จะมาขายตอนเย็นนะคะ
แล้วช่วงเสาร์อาทิตย์หนูก็จะขายบ้างค่ะ
ถ้ามันทันถ้าเลขมันได้วันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ
แผงลอตเตอรี่ก็จะมาประมาณสี่ร้อยใบค่ะ
ขายหมดภายในกี่วัน ก็ห้าวัน

เบาพ่อแม่ค่ะเพราะว่าเงินอาทิตย์อย่างนี้
ถ้าหนูมาขายลอตเตอรี่ก็แบ่งเบาไม่ได้ของมากอย่างนี้ค่ะ
แม่ เขาพูดจบแล้ว เขาพูดจบ แล้วฟังเพลิน เป็นคนจิตใจดี อะ ใช่จบนานแล้วด้วย เอาจบ แล้วเหรอ
ฟังอีกรอบได้ไหม ไม่ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คุณชนะเขาบอกว่าความรักกับหวยมันเหมือนกัน ยังไง
เหมือนกันตรงที่ทำให้เจ็บแต่ไม่เคยเข็ดเลยสักที
มันก็ขาดไม่ได้ใช่ไหม ใช่ ไม่เข็ดหรอกแบบนี้ไม่เข็ดหรอก
เห็นแบบนี้แล้วบอกเลยว่าอยากจะมอบเพลงสักเพลงหนึ่ง
ให้กับน้องอ๋อมเป็นกำลังจิตเป็นกำลังใจจากพวกเรา
มอบให้กับน้องอ๋อมเข้าไปเอาไปลองฟังกันดูครับ
ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง
สวยขนาดนั้นหนึ่งหวานขนาดนี้ที่สุดก็พอดีถูกใจฉันเลย
ไม่อยากให้คุณร้องเพลง จริง ทำไมคุณต้องร้องเพลงทุกวันเลยอะ

เรากำลังดูอะไรเพลินฟังอะไรเคลิ้ม

หมดอารมณ์อะเสียลมอะ
คุณผู้ชม ไป อุดหนุนน้องเขา ผมย้ำเรื่องนี้ไปอุดหนุน เดี๋ยว นะ ค่ะ
บางคนไปขอเลยนะ ขอแบบขอตรงเลย ขอ

ขอหยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ
พอแล้ว ไปหยุดอยู่ตรงนู้นนะ
ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ต้องไปอยู่ตรงนู้น